กินกันอย่างต่อเนื่องไม่พักไม่หยุดไม่หย่อนกันเลย
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปทานก๋วยเตี๋ยวไก่บ้าน
ร้านนี้อยู่ในอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขรานะคะ
ขายดิบขายดีมากเลยคุณผู้ชมไปปักหมุดกันก่อนนะ
นี่เลยที่จังหวัดสงขลานี่แหละบอกแล้วอยู่ในอำเภอควรเนียง
แต่ว่าตามคุณอุบลรัฐนวลเนียมไปกันเลย
ร้านนี้เจ้าเก่าเจ้าเด็ดแน่นอนจ้า
ขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็ที่นี่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆค่ะ

ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลา
ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมานานถึง หกสิบ ปี

ใครมีโอกาสก็มักจะแวะไปลองชิมรสชาติที่หวานหอมจากเนื้อไก่บ้าน
ป้าจัดบอกว่าเริ่มขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อย เนื่องจากตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่มาสร้างถนน

เลยเชียร์ให้ป้าจัดขายก๋วยเตี๋ยวเลยขายมาเรื่อยๆ
แรกก็จะใส่ลูกชิ้นกับไก่บ้าน

ลูกค้าบอกไม่เอาลูกชิ้นอยากกินไก่บ้านอย่างเดียว
ก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าจ๋าจึงมีแต่เนื้อไก่บ้านเน้นๆอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ส่วนความหอมและหวานของเนื้อไก่
ก็มาจากการทำไก่สดๆ และก็ต้มเลย
ที่สำคัญต้องต้มครั้งละ เจ็ดถึงสิบ ตัว
น้ำซุปถึงจะหอมและหวานค่ะ
หัวเช้าตีห้าเราก็ทำไก่ ถึงอันนี้ก็ไก่อันทำเสร็จแล้วก็เอามาต้มเลยทำกลางคืนมันไม่ร้อย ต้มน้ำตอนนั้นหม้อนึงก็ต้มได้เป็ดตัว แล้วแต่ไก่เอียดไก่ไงถึงก่อยต้มแต่ย่อยละนู่นตี
เรือติดตัวร่องตัว ถ้าเอามาหม้อก๋วยเตี๋ยว ถ้าต้มร่องตัวไก่มันมีว่านกับไก่มันจะร่ำตัวไก่มันก็ไม่ร้อยน้ำมัน
มาถึงที่แล้วต้องลองทานก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านป้าจัด
ว่าเด็ดแค่ไหน มันหอมจริงๆค่ะคุณผู้ชม
หอมจากเนื้อไก่จริงและมีกลิ่นรากผักชีนิด
ไม่น่าเชื่อว่ากลิ่นจะหอม รสชาติจะหวานได้ขนาดนี้
ส่วนราคาก๋วยเตี๋ยวตอนนี้นะคะ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทไปจนถึง ร้อย บาทเลยทีเดียว
ป้าจัดบอกว่าป้าไม่ได้ตั้งราคาเอง กลัวจะไม่มีคนกิน ลูกค้าเลยตั้งราคาให้เอง
ก็คงเพราะอยากกินเนื้อไก่บ้านเน้นๆ เลยขอจานพิเศษขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ชื่อเสียงของก๋วยเตี๋ยวที่นี่ไม่เพียงแต่ลูกค้าในจังหวัดสงขลาเท่านั้นนะคะที่มาทาน
ลูกค้าต่างจังหวัดก็มา ต่างประเทศก็มี
ชาวจีนมาเลก็มาทานบ่อย คนญี่ปุ่นก็มานะคะ
ป้าจัดบอกว่ามีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะ ที่มาที่อำเภอหาดใหญ่ปีละครั้ง แต่ก็ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวของป้าทุกครั้งเลยค่ะ ปีงเขามาคนนึงแต่เขา
ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวให้ได้ ญี่ปุ่นนะ เออจีนมาเลเขาพามา
ถึงก็ว่าถ้าไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว เขาก็ไม่ยอมไม่ยอมกลับ
ลูกกาก็จบนะเว้นก็มากัน
กินคนร่องถ้วยมั้ง ซาไปกิดตึงอยู่หลายวัน
ทานก๋วยเตี๋ยวจนอิ่มท้องแล้วฝนได้มีโอกาสแวะไปสักการะหลวงปู่สงศรีสุวรรณโน
ที่วัดคงคาวดีหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดปากบาง
ทุกคนที่มาที่นี่นะคะจะต้องขึ้นมาสักการะหลวงปู่สงฆ์และประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
จากหลวงปู่สงฆ์นะคะ มีชื่อเสียงในด้านคงกระพันชาตรี
เป็นเกจิอาจารย์ที่เป็นที่เคารพของชาวบ้าน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน
ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งค่ะ
หลังจากสักการะหลวงปู่สงแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนัง
ให้ชมกันอยู่ที่ศาลาการประเรียน
ซึ่งวาดโดยครูจูหลิง ปงกันมูลกับครูและเพื่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และกิจกรรมสุดท้ายสำหรับคนที่พาเด็กไปด้วยก็คือ
การให้อาหารปลาสวายที่ศาลากลางน้ำแห่งนี้ค่ะ
จะใช้บริการจากทางวัดหรือจะนำอาหารไปเองก็ได้ค่ะ
ออกเดินทางแค่นิดหน่อยแต่ได้ทั้งอิ่มท้องและอิ่มใจ
ใครสนใจก็ลองแวะเวียนกันไปได้นะคะ ที่อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน